และเรื่องที่เกี่ยวกับโควิด สิบเก้า เนี่ยมันไม่เกี่ยวข้องกับวันแรงงานด้วยนะ
เพราะว่าปกติแล้วนะคะทีมข่าวของเราค่ะจะไปพูดคุยกับแรงงานในช่วงวันแรงงานว่า
ปีนี้อยากขออะไรและทุกปีนะเขาก็จะตอบว่าค่าแรงขั้นต่ำ

ได้ไหมอีกสักนิดนึงได้ไหมแต่ละปีเนี่ยพูดแบบนี้ตลอด
ปีนี้มาแปลกค่ะบอกว่าขอแบบนี้ละกันขอให้โควิดสิบเก้าหายไปได้ไหม
นี่เป็นคำขอนะคะจากแรงงานที่จังหวัดชัยนาธค่ะ
บอกว่าปีนี้มาแปลกมากข้อเรียกร้องแตกต่างไป
ไม่ใช่ขอขึ้นค่าแรงแต่ขอให้ความสำคัญกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า
อยากให้ศูนย์พันธุ์ไปเลยไม่ใช่ศูนย์พันเฉพาะในประเทศไทยเท่านั้น
แต่ศูนย์พันธุ์จากโลกนี้ไปเลยเพราะอยากกลับไปใช้ชีวิตอย่างอิสระเสรี
มีความสะดวกในการเดินทางเหมือนก่อนที่จะระบาดฟังเสียงรายงานค่ะ

หายไปเนี่ยเราเลือกที่จะให้โควิด

ขึ้นมันก็เหมือนมันก็เท่าเดิมเนี่ย
ไม่หายไปจากโลกนี้ประเทศนี้แล้วก็
ครับ ก็อยู่อย่างนี้แหละ ขอให้หายโรค
ครับ เพราะอะไรเอ่ยตอนนี้ เพราะมันทำกินลำบากกันเหลือเกิน จะหาไปหาพี่หาน้องก็ไปลำบาก ครับ ครับ
จะเดินไปหาไปทางไหนก็ไม่ได้ไปใกล้กัน
คือการใช้ชีวิตเนี่ยลำบากเลย
ครับ เคยเคยสบายนั่งคุยพี่น้องนั่งคุยกันได้ก็ไม่ได้แล้ว ตอนนี้ ควรระวังกันทั้งนั้นเลย ครับ ครับ ก็คือถ้าขอเนี่ยจะขอให้
โควิดหายไป ข้ออื่นไม่ขอ
เลย ไม่ครับ ขอให้โควิดหาย

กลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานก็ได้รับข้อเรียกร้องจากทางสมาพันธ์นี่แหละนะคะ
ได้รับจากนายสาวิทแก้วหวานเลขาธิการ
นอกจากนี้ค่ะมาพร้อมกับนายชาลีลอยสูงที่ปรึกษานะคะ
เอาไปเสนอต่อรัฐบาลมีสิบสองข้อด้วยกัน
หลักก็คือการจัดสวัสดิการทั่วหน้าให้กับประชาชนอย่างเท่าเทียม
กำหนดค่าจ้างแรงงานอย่างเป็นธรรม
บรรจุข้าราชการพนักงานลูกจ้างประจำให้กับลูกจ้างของภาครัฐ
ปฏิรูปการประกันสังคมบังคับใช้กฎหมายกับนายจ้าง
ให้จ่ายค่าชดเชยตามกฎหมายกำหนดกรณีเลิกจ้าง
จัดตั้งกองทุนประกันความเสี่ยงจากการลงทุน
และคุ้มครองสิทธิแรงงานข้ามชาติ
สามารถดูที่หน้าจอได้เลยนะคะ
มีทั้งหมด สิบสอง ข้อนี่คือสิ่งที่สมาพันธ์แรงงานเขาเรียกร้องไปนะคะ
ส่วนสิบข้อที่บอกว่าเร่งด่วน
ขอเร่งด่วนหน่อยช่วงเอาช่วงโควิดสิบเก้านี่เลยนะที่มันกำลังระบาดอยู่เนี่ยนะคะ
ฉีดวัคซีนให้ประชาชนเร็ว
ดูแลอาชีพเสี่ยงจัดอุปกรณ์ป้องกันให้เพียงพอ
ตรวจโรคทุกอาชีพเยียวยาอย่างเป็นธรรม

ค่ารักษาพยาบาลสิทธิประโยชน์ทดแทนกรณีเจ็บป่วยและเสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า
ช่วยดูแลเราหน่อยนะคะ